ที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยง
ชวนกันดื่มเหล้าค่ะอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน
พอเมาแล้วก็ทะเลาะกันนะคะหลังจากนั้นพ่อเลี้ยง
ค้อนทุบศีรษะลูกเลี้ยงและใช้มีดปาดคอจนเสียชีวิตนะคะ
ก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่ว่าไปโดนตำรวจจับในข้อหาเมาแล้วขับ
เจ้าของพื้นที่ไปตามตัวเลยนะคะอ้าวนี่มันพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุ
ฆ่าลูกเลี้ยงเนี่ยอายัดตัวมาดำเนินคดีต่อเลยนะคะ
ตำรวจสพคงและกู้ภัยรื่นจิตอาสา
เข้าตรวจสอบเหตุการณ์ผู้ชายถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตนะคะ
ภายในตำบลหนองมะนาวอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมาที่เกิดเหตุ
บ้านเนี่ยอยู่ใต้ถุนไปพบศพนายทรงยศกุลบุตรอายุสามสิบห้าปี
หงายถอดเสื้อเสียชีวิตจมกองเลือด
จากการตรวจสอบพบว่าที่ศีรษะมีรอยถูกทุบด้วยของแข็ง
คอมีบาดแผลคล้ายกับถูกมีดปาด
แล้วก็มีร่องรอยการต่อสู้เข้าของในกระจัดกระจายเต็มใต้ถุนบ้านไปหมดเลยนะคะ
นอกจากนี้ยังพบค้อนและมีดพระเปื้อนเลือดวางอยู่หน้าห้องพัก
ซึ่งสร้างอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานและส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลค่ะ
จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุทราบว่าคือนายแป้วจันทรคารอายุห้าสิบแปดปี
เป็นพ่อเลี้ยงของผู้เสียชีวิตหลังจากก่อเหตุหนีไปแล้วค่ะ

นายสมพรกุลบุตรเป็นพ่อแท้ของผู้เสียชีวิต
เปิดเผยว่าในแป้วผู้ก่อเหตุกับลูกชาย
เป็นคนที่ชอบดื่มสุราเหมือนกัน
มด้วยกันแล้วมันก็เมานะคะ แล้วก็ชอบทะเลาะวิวาทกันเป็นประจำที่ผ่านมาตัวเองซึ่งเป็นพ่อแท้ๆเข้ามาห้ามปรามอยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าดึกที่ผ่านมากลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านได้ยินเสียงทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันอีกละ
แล้วก็ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็ว
ก่อนที่จะมีคนมาพบว่านายทรงยศถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ชื่อว่านางรัชนีกรกุลบุตรบอกว่า
อาศัยอยู่บ้านหลังเกิดเหตุกับนายแป้วพ่อเลี้ยง
เพราะว่าแม่ไปอยู่กับญาติในตัวเมืองโคราชนะคะ
ส่วนสาเหตุขออภัยนะคะส่วนตนเองอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ปกติทั้งสองคนก็เห็นดื่มเหล้าด้วยกันทุกวันนะ
พอเมาก็จะมีปากเสียงรุนแรง
แต่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุถึงขั้นฆ่าแกล้งกันแบบนี้
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภ.คง
ได้รับการประสานจากสพพิมายนะคะ
ว่าพบชายต้องสงสัยที่น่าว่าจะเป็นในแป้วเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
ซึ่งถูกตำรวจจับกุมข้อหาเมาแล้วขับขี่
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านด่านตรวจกลางดึกที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่นำตัวฝากขังที่ศาลพิมายนะคะ
เพราะว่าไม่มีเงินมาประกันตัวก็เลยต้องคุมขังแทนค่าปรับ
ตำรวจสพคงเจ้าของพื้นที่ได้รับแจ้งแบบนี้ไปเลยค่ะ
ไปตรวจสอบพบว่าอ้าวเป็นนายแป้วจริงเป็นคนก่อเหตุจริง
ก็เลยยื่นเรื่องต่อสารจังหวัดบัวใหญ่ขออายัดตัวในแป้วผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีข้อหาผู้อื่นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ